คุณผู้ชมคะยังอยู่ที่ปลาจีนบุรีค่ะเรื่องนี้ก็มีชาวบ้านมีการถ่ายคลิปเอาไว้
เป็นภาพนาทีเกิดเหตุที่แบบระทึกมากเมื่อมีไฟไหม้
ไฟไหม้ไอ้ตัวสายสื่อสารกลางเมืองปราจีนบุรีเลยนะคะ

ใช่แล้วพอไหม้ทีก็ลุกลามบานปลายแบบ
โอ้โหชาวบ้านต้องอยู่กันแบบหวาดภาวะ
และนี่คือนาทีที่ชาวบ้านบันทึกคลิปเอาไว้
จุดนี้ค่ะอยู่ที่บริเวณด้านหน้าทางเข้าแห่งหนึ่ง
ของพื้นที่ห้างสรรพสินค้าในเมืองปราจีนบุรีนะคะ
ซึ่งก็จะเห็นว่าเนี่ยไฟลุกโหมไหม้อย่างรุนแรงบริเวณจุดเสานี่แหละ
แล้วก็มีสายสื่อสารอยู่เยอะมากเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็ต้องมีการฉีดน้ำ
เพื่อที่จะควบคุมไฟใช้เวลาประมาณสิบนาทีได้นะคะ
จนกระทั่งสามารถควบคุมเพลิงได้สำเร็จ ทีนี้เบื้องต้นผู้สื่อข่าวได้สอบถามชาวบ้าน
ที่เขาอยู่ในจุดเกิดเหตุนางสาวจินตนาคนเห็นเหตุการณ์ค่ะ
เธอเล่าให้ฟังเธอบอกว่าเธอเนี่ยนะเปิดร้านพิซซ่า
ขายของอยู่แถวตรงจุดเกิดเหตุนั่นแหละแล้วทีนี้วันเกิดเหตุ
ได้ยินเสียงลูกค้าตะโกนบอกลูกค้าตะโกนบอกว่า
ไฟไหม้ไฟไหม้บริเวณสายแบบเสาไฟฟ้าอะไรอย่างนี้ค่ะ
สุดท้ายเธอตัดสินใจวิ่งออกมาดูหน้าร้านก่อนที่จะมีการถ่ายคลิปไว้
ด้วยความตกอกตกใจแล้วก็เธอวอนด้วยนะคะไม่ใช่แค่เธอ

ชาวบ้านแล้วก็ตัวเธอเองวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ช่วยมาจัดการแล้วก็จัดระเบียบของสายสื่อสารหน่อยเพราะว่าตอนนี้มันห้อยระยงระยางอยู่ในพื้นที่ก็หวั่นว่าจะเกิดเหตุซ้ำอีกหรือว่าอาจจะมีระเบิดตูมตามโอ้โหเดือดร้อนกันหมดเลยนะคะฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยค่ะ